ตอนนี้พักพลังประชารัฐเองก็ยังคงรอ
เอกประยุทธ์จันโอชาให้ตอบรับเป็นบุคคลในบัญชีรายชื่อ
นายกรัฐมนตรีของพรรคอยู่ค่ะ ก็ยังเชื่อมั่นนะคะว่าน่าจะยังมีเวลา
จนกว่าจะเปิดรับสมัคร ขณะที่เจ้าตัวยังยืนยันค่ะว่าจะยังอยู่ในโรดแมพเดิม แม้ว่าเมื่อวานนี้จะไม่ได้มีการประกาศกฤษฎีกาการเลือกตั้งก็ตามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.กล่าวถึงความชัดเจนของการกำหนดวันเลือกตั้ง ซึ่งหลายฝ่ายจับตาว่าจะมีการเลื่อนออกไปตามกระแส
โดยพลเอกประยุทธ์บอกว่าการจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนอยู่ที่กกตค่ะ

เลือกตั้งในราชกิจจานุเบกษาตามที่เคยคาดการณ์เอาไว้
เพราะกกตจะต้องพิจารณารายละเอียดต่างๆและประกาศใช้ภายในสัปดาห์นี้ถ้าล่าช้าก็จะกระทบกับกิจกรรมที่เตรียมพร้อมไปสู่การเลือกตั้ง
ยกยังระบุด้วยนะคะว่าแม้พระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งจะประกาศใช้แล้ว แต่การลงพื้นที่ของครม.ยังคงมีอยู่ค่ะ เพราะถือเป็นการทำหน้าที่ของรัฐบาลตามปกติ
แก้ปัญหาของประชาชนไม่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมือง
ไม่ใช่การหาเสียงเพราะส่วนตัวนายกเองไม่ได้ลงเลือกตั้งด้วย
ก็หลายอย่างก็ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับวันเลือกตั้งเหล่านี้ก็กกตเป็นผู้กำหนดอยู่แล้วนะหลังจากมีการกำหนดพระราชพิธีรายละเอียดมารวมทั้งพิธีที่เกี่ยวเนื่องที่ผมกล่าวไปแล้วนี่ก็สุดแล้วแต่ว่าจะว่าอย่างไรกันนะครับสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญ
ขณะนี้คือ งานพระราชพิธีบรมราชาภิเษก งานสำคัญสำหรับคนไทยและประเทศไทย นะก็เราสามารถดำเนินการคู่ขนานไปด้วยได้นะครับ
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกกตก็ยืนยันเหมือนกันค่ะว่า
แม้จะไม่มีพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งประกาศออกไปในเมื่อวานนี้
ก็ไม่ได้หมายความว่าการเลือกตั้งจะเลื่อนออกไป

กรกตก็พร้อมที่จะออกประกาศกำหนดวันเลือกตั้งทันที
มีรายงานด้วยนะคะว่านายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี

ว่าจะไปหารือกับกรกตในช่วงบ่ายวันนี้
เพื่อกำหนดวันเลือกตั้งและการจัดการเลือกตั้ง
ว่าควรจะเป็นเมื่อไหร่ถึงจะเหมาะสม
เพื่อไม่ให้กระทบต่อพระราชพิธีสำคัญ
ที่จะเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมค่ะ